มาดูอุบัติเหตุคุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากลูกพ่วงของรถบรรทุกหลุดนะคะ
แล้วพอมันหลุดแล้วเนี่ยมันก็ถลายไปชนกับรถตู้ของตำรวจและรถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมทางอีกสองคัน
เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองทวีวัฒนาหน้าสอนอสารแดงเลยนะคะ
ตำรวจบอกทีมข่าวเราบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสี่ของวันนี้นะคะ
พ่วงรถบรรทุกหลุดแล้วมันก็ถลายไปชนรถตู้ของตำรวจ
รถชาวบ้านที่จอดริมถนนอีกสองคันอยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะ
เสยกับเสาไฟฟ้าค่ะเสยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าเลย
ก็คือสรุปแล้วมีสามคันนี่นี่ดูสภาพคันนี้คันนี้น่าจะหนักกว่าเขาเพื่อนเลยนะคะ
เออสามคันคือแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่า

เมื่อช่วงเช้าเจ้าของรถบรรทุกก็ติดต่อบริษัทประกัน
มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ